คุณผู้ชมมีใครที่มีเพื่อนหรือว่ารู้จักผู้หญิงที่มีรอยสักรูปดาวที่ข้อมือซ้ายบ้าง
เพราะว่ามีคนไปเจอผู้หญิงถูกฆ่าพบเป็นศพอยู่ริมถนนนะคะ
แล้วเขามีรอยสักรูปดาวอยู่ที่ข้อมือข้างซ้ายอะค่ะ
ตรงนี้เป็นรอยต่อพื้นที่หมู่ห้าตำบลไซทองอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ถนนสายควนม่วงราชหวงแหนค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นถนนลูกรังและตรงพงหญ้าข้างเนี่ยค่ะมีศพผู้หญิงนะคะ
สภาพศพคือนอนหงายมีแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่คางหนึ่งนัด
กระสุนลูกปลายเนี่ยไปคาอยู่ที่คอแปดเมตรค่ะ
สภาพศพสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
ที่คอมีสร้อยคอร้อยลูกปัดหนึ่งเส้น มีพระเหรียญหลวงพ่อนวลจากวัดในอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชอยู่ด้วย
ข้างตัวมีหมวกแก๊ปสีน้ำเงินตกอยู่หนึ่งใบ เสื้อแขนยาวสีแดงแล้วก็รองเท้าแตะหนึ่งข้าง
สภาพศพเบื้องต้นดูขึ้นอืดแล้วอะค่ะ ก็น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่วันแล้ว
มีรอยสักรูปดาวที่ข้อมือด้านซ้ายด้วยนะคะที่กระเป๋ากางเกงด้านขวา
มีกล่องใส่ยาบ้าหนึ่งเม็ด ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าเมื่อวานอะ
มีคนงานตัดปามใกล้ที่เกิดเหตุเขาขี่รถผ่าน

ก็เลยจอดรถลงมาเดินหาดูตามกลิ่นมาก็มาเจอศพนี่แหละ
เมืองต้นคิดว่าน่าจะเป็นศพที่ถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วเอามาทิ้งที่นี่
ปกติเส้นทางนี้ชาวบ้านเขาไม่ค่อยได้ใช้งานกันนะคะ

จะมีก็แค่รถคนงานตัดผลปานขับผ่านไปมาเท่านั้นเอง

มีชาวบ้านช่วงค่ำมีชาวบ้านเห็นกระบะคันนึงเขาขับมาตรงจุดเกิดเหตุแล้วก็ขับออกไป
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเพราะตอนนั้นชาวบ้านเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ติดตามคดีค่ะ
ตำรวจสพเขาพนมเนี่ยได้รับการประสานจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่นะคะ
บอกว่าศพที่พบเนี่ย น่าจะเป็น ญาติเขา
ชื่อสุกัญญาหรือว่าคุณแพร่อายุสามสิบปี
เขาจำได้จากรอยสักรูปดาวตรงข้อมือซ้ายเนี่ยค่ะ
แล้วเขาจำเสื้อสีแดงแขนยาวที่เจอข้างศพได้เพราะเป็นเสื้อของน้องสาวผู้ตาย
ตำรวจก็เลยเรียกญาติของผู้ตายมาสอบปากคำนะคะ
ก็ได้ข้อมูลว่าคุณแพร่เนี่ยเป็นชาวอำเภอทุ่งใหญ่
แล้วก็มาเช่าบ้านพักอยู่ในพื้นที่ตำบลเขาดินกับสามีที่ชื่อบ่าว

ชุดสืบสวนก็ลงไปตรวจสอบบ้านเช่าแล้วปรากฏว่าบ้านหลังนี้ปิดประตูเงียบไม่มีคนเลยนะคะ
และในบ้านดูค่ะ ไม่รู้เขาอยู่กันยังไงเพราะว่ามันเหมือนบ้านโล่งอะ
แทบจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ
ได้คุยกับน้องสาวของคุณแพร่ ที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ตายก็บอกว่า
พี่สาวมาอยู่ที่กระบี่กับสามีชื่อในบ่าว
เจอพี่สาวครั้งสุดท้ายในครึ่งเดือนก่อนค่ะ
เพราะพี่สาวไปเก็บของที่บ้านที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็บอกว่าเนี่ยทะเลาะกับสามีถูกสามีทุบตีเป็นประจำ
และสามีนี่ขี้หึงมากเคยขู่ทำร้ายเธอก็หลายครั้ง
หนักสุดถึงขั้นขู่ว่าถ้าเลิกกันจะยิงให้ตายไม่ได้อยู่เป็นสุขแน่
เธอก็เคยคุยกับพี่นะว่าแล้วจะทนอยู่ทำไมอะ
พี่สาวบอกว่าเอาวะอย่างดีก็แค่ตาย แต่พี่ก็ยังอยู่นะคะ
ส่วนตัวสามีพี่สาวเนี่ยบ้านก็อยู่ใกล้กันเธอบอกเธอเจอประจำเลย
คบกับพี่เธอได้ไม่นานเพราะว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยมีภรรยาอยู่อีกคนนึงด้วย
เธอบอกเธอขอยืนยันเลยว่าศพที่พบคือพี่สาวเธอนี่แหละ
เพราะว่ารอยสักเนี่ยชัดเจนเลยและเสื้อแขนยาวสีแดงที่เจอนั่นเสื้อเธอเองค่ะ

และเท่าที่แม่เห็นของต่างๆที่อยู่ตรงศพแม่มั่นใจเลยว่าเนี่ยลูกแม่เลยอยากให้ตำรวจตามจับตัวสามีเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุค่ะ
เท่าที่แม่เห็นของเห็นอะไรคิดว่าใกล้เคียงกับของลูกเราไหม เท่าที่เห็น มันมันมัน
ว่าคิดว่าน่าจะใช่ใช่ไหม แล้วถ้าถ้าสมมติว่าเป็นเป็นโรคเราจริงเนี่ย
แม่อยากฝากอะไรตำรวจตอนนี้ ก็จะไปก็ได้

ถ้าสมมุติว่าไม่ใส่นองแพร่ ถ้าไม่ใส่นองแพร่แล้วตอนนี้น้องแพร่ยังมีชีวิตอยู่ อ่า

จากนั้นนะคะทีมข่าวก็ไปที่ บ้านของผู้ตายค่ะที่เช่าอยู่ที่พื้นที่ตะบนเขาดิน
ก็ไปได้วงจรปิดที่ร้านขายของชำใกล้กันมาด้วยนะคะ

เห็นผู้ตายใส่เสื้อแขนยาวสีแดงคล้ายกับที่เจอที่ศพนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มารับในบ่าวที่จอดกระบะทิ้งไว้ข้างร้านขายของชำ
จากนั้นไม่นานก็เห็นในบ่าวกับผู้ตายเดินเข้ามาซื้อของที่ร้านขายของชำแล้วก็ขี่รถออกไปด้วยกัน
นี่ค่ะลองสังเกตดูนะคะ

นี่ค่ะก็เดินเข้ามานี่นี่มากับสามีแล้วสามีเดินมาแล้ว

เราไปคุยกับเจ้าของร้านขายของชำเขาบอกว่า
คือบ้านเช่าเนี่ยจริงแล้วตรงนั้นเป็นบ้านของคนตายนี่แหละ
พักอาศัยอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วแล้วต่อมาเนี่ยขายต่อ
แล้วเจ้าตัวก็ย้ายไปอยู่บ้านญาติที่อำเภอทุ่งใหญ่
เมื่ออาทิตย์ก่อนผู้ตายมาเช่าบ้านหลังเดิมเนี่ยอยู่กับสามี
แต่ว่าไม่ได้มาพักเป็นประจำ
เหมือนเขาเช่าไว้เก็บของเฉยอะค่ะ
จนล่าสุดครั้งสุดท้ายที่เจอเหมือนจะเป็น ยี่สิบห้า สิงหาคม

เย็นยี่สิบหกสิงหาคมเห็นสามีของผู้ตายมาเอารถ
โดยขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมากับแม่และหลานชายแต่ไม่เห็นคนตาย
ตอนนั้นเธอก็ถามนะว่าอ้าวแพร่ไปไหนซะล่ะ
แต่ว่าสามีก็ไม่ตอบแล้วก็เดินขึ้นรถออกไปเลย
ส่วนน้าชายของในบ่าวก็บอกว่าไม่รู้เลย

แต่หลังก็รู้มาว่าผู้ตายเนี่ยมาช่วยดูแล
แม่ของในบ่าวที่ป่วยแล้วก็มาพักอยู่บ้านญาติ

แล้วก็เพิ่งจะมาเช่าบ้านอยู่ได้ไม่นานแต่ไม่ได้มานอน
พอมารู้ข่าวว่าศพที่พบเนี่ยอาจจะเป็นแพร่ก็ตกใจเหมือนกัน
ส่วนหลานชายที่หายไปเนี่ยน้าบอกมาแสดงตัวกับตำรวจเถอะ
ถ้าทำก็มอบตัวรับผิดรับผิดชอบซะ
ถ้าไม่ได้ทำก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองซะ
มันนี่เป็นไปได้ไหมนาเบาว่า ล้านเราเป็นคนทำ ก็ไม่แน่ใจไม่ไม่ไม่ฟันตรงนะเพราะว่ามัน ไม่รู้เพราะว่า แบบว่าไม่รู้อะไรเลย
แต่นี่ถ้าถ้าร้านเราแร่อยู่นี่ เราอยากให้เขาก้าวมาแสดงความบริสุทธิ์
นั่นเลยถ้าว่าเขาทำก็คือมาแสดงบริสุทธิ์
ล่าสุดค่ะตำรวจกำลังเร่งตามตัวในบ่าวเพราะว่าได้ข้อมูลมาจากพยานสำคัญนะคะ
ที่ว่าบ่าวอะโทรนี่คือในบ่าวนะมีพยานมาแจ้งกับตำรวจว่า
บ่าวโทรมาบอกเขาว่ายิงเมียตายไปแล้ว
ตอนนี้ตำรวจก็เลยจะตามตัวพยานคนนี้มาสอบปากคำอย่างละเอียด
และเตรียมขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดกระบี่
เพื่อติดตามตัวในบ่าวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ